เอ้าไปดิฉันพาคุณไปทำไร่ทำสวนกันดีกว่า
ทำผมเนี่ยเข้ากับข่าวนี้เลยนะ
แม่สาวชาวไร่ไร่นาป่าสงวนค่ะ
ไปหาคุณพ่อสงวนกันถึงที่ที่จังหวัดบุรีรำเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูว่าเกษตรแบบพอเพียงแบบคุณพ่อ
ตามรอยฝันของคุณปอทฤษฎีเป็นยังไง
ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวคนสวยของเราคุณพัทรวดีค่ะ
พื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่บนไร่นาป่าสงวน
แม้ในวันนี้จะไร้เงาของพระเอกปอทฤษฎี
แต่ต้นไม้ทุกต้นพื้นดินทั้งพื้น
ยังคงได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากคุณพ่อสงวนสหวงศ์

ยังได้ถ่ายทอดวิธีการทำเกษตรแบบพอเพียงให้กับชาวบ้าน
ตามความฝันของลูกชายคนโตผู้ล่วงลับด้วยค่ะ
บรรยากาศที่ไร่นาป่าสงวนวันนี้คึกคัก

เพราะมีตัวแทนชาวไร่ชาวสวนจากทั้งจังหวัดบุรีรัมย์

เพื่อฟังคุณพ่อสงวนสหวง
บรรยายให้ความรู้เรื่องแนวทางวิถีทำการเกษตรแบบพอเพียง
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งพระเอกน้ำดีลูกชายคนโตผู้ล่วงลับปอทฤษฎี
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด
รวมถึงการทำไร่นาสวนผสมที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ด้วย
วันนี้เป็นวันที่เรามีการประชุมของ เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน
ขับเคลื่อนเมืองบุรีรัมย์ให้เป็นเมืองน่าอยู่
ชมรมปราชญ์ก็คือพวกที่สนใจทางด้านเกษตร
พวกที่มีความรู้ในเรื่องเกษตร
แต่ความฝันของปอนั้น หรือความคิดของปอเกี่ยวกับตรงนี้เนี่ยเขามีไว้มาก
คือเขาเขาว่าคิดไว้อยู่นะคะว่าอยากจะมีบ้านเล็กที่
เวลาเขามาจากที่กรุงเทพแล้วมาพักผ่อนเขาก็จะมาพักผ่อนที่นี่
มีสระน้ำแล้วก็มีสวนหน้าบ้านค่ะ
แล้วพอตอนเย็นๆอะไรเขาก็จะได้มองเห็นธรรมชาติค่ะ
พี่ปอเขาก็ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการที่จะทำ
คือให้ให้ทำอะไรก็ได้ที่ทำ
อย่าไปหวังว่าจะต้องได้ผลประโยชน์
เกี่ยวกับรายได้หรือเกี่ยวกับอะไรนี่อย่าไปคิด

เกษตรกรเนี่ยส่วนมาก มันมันไม่ค่อยได้นะคะ
คือมันการเป็นเกษตรกรนี่มันจะต้องขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ
แล้วตอนนี้อากาศบ้านเราเนี่ยมันแปรปรวน
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวอะไรอย่างนี้น้ำท่วมน้ำอะไร
ก็ไม่ให้คิดให้คิดว่าทำไปแล้วมีความสุข
ความสุขนั่นแหละคือกำไรของเรา
ก็เลยมาสารกับพ่อว่าทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเรามีความสุข

เพราะว่าพอเราเกษียณสองคนนี้ อายุ ก็มากแล้ว

เพื่อนก็เราก็ใช้ไปใช้ไปเรื่อย
มันก็คงทำให้มีความสุขในชีวิตบั้นปลาย
เพราะว่าคนเราเหมือนอย่างที่ปอพูดว่า
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะตายใช่ไหมคะ
เราไม่รู้วันตายของเราไม่รู้พรุ่งนี้จะอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้มีความสุขที่สุด

นอกจากนี้คุณพ่อสงวนยังเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าจะรักษาไร่นาป่าสงวนแห่งนี้ให้เป็นมรดกทางความรู้สึก
ให้กับน้องชายทั้งสองคนของปอ รวมถึงโบแวนน่าและน้องมะลิลูกสาวตัวน้อยด้วยค่ะ
ภัทรวดีสันไทยพรรายงานสดจากไร่นาป่าสงวนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ